เดี๋ยวพาไปที่สุโขทัยกันบ้าง
ที่นั่นนะครับไปกราบไหว้ไอ้ไข่เหนือกันดีกว่า
ไอ้ไข่เหนือ มาให้โชคแบบเหนือเหนือ ยังไง จ้ะ
ไปกราบไหว้ขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือฮะที่วัดหนองทอง
หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เขาบอกไปขอโชคขอลาบรับปีใหม่ไง
นี่มันก็จะหมดเดือนแรกของปีใหม่แล้วนะ
แล้วที่สำคัญมาที่นี่กราบไหว้อย่างเดียวไม่พอ
ต้องไปขอล้วงหายทองคำ
เขาบอกว่าจะไปเสี่ยงโชค

เฮ้ยพอจุดแล้วมันเป็นอย่างนี้

โอ้แบบนี้ไม่ผ่านคิวซีน่ะ
ถ่ายรูปไว้แล้วส่งกลับไปที่บริษัทเลย

ของที่เอามาแก้บนกับไอ้ไข่เยอะจริง
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นชุดทหารเป็นของเล่น ของเล่น

ดังเรื่องของว่าวเหมือนกันเขาก็เอาว่าวเนี่ยแหละฮะมา
แก้บนกับไอ้ไข่ก็เยอะ ใช่ เด็กๆชอบตอนนั้นผมสมัยผมอยู่ที่สุโขทัยผมก็ชอบวิ่งว่าวอยู่ที่สุโขทัย ไอ้ไข่ไปเล่นว่าว เด็กๆชอบใช่ไหม
ตอนหน้าหนาวแล้วก็โอ้โหลมแรง

ใช่ก็เป็นมิจฉาชีพตั้งแต่เด็กเลย
น้องใบตองเอาดีเดี๋ยวตำรวจมาจับ

ที่ไหนอร่อยร้านร้านไหน เจ๊แหเจ๊แห

มีหลายร้านหลายที่ให้ดูกันนะคะ